วันนี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์จะไม่เข้าร่วมประชุมแม่น้ำห้าสายตามคำเชิญของคสช.เพื่อหารือเรื่องการเลือกตั้งนะครับโดยระบุว่าการไปร่วมหารือด้วยคงไม่เกิดประโยชน์อะไรแต่ก็มีหลายพรรคการเมืองที่พร้อมจะเดินทางไปร่วมประชุมด้วยนะครับ ติดตามในเจาะประเด็นความ
เห็นว่าหนังสือเชิญของคสช ระบุเป็นเพียงการรับฟังการชี้แจงแนวทางจัดการเลือกตั้ง
ทำให้ไม่แน่ใจว่าจะได้ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือไม่
พร้อมย้ำจุดยืนของพักประชาธิปัตย
จะไม่ร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐ
เพื่อสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัย
และมองว่าขณะนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาคุยกันเรื่องขั้วอำนาจ

เพราะต้องให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน
นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีความประสงค์จะขัดแย้งกับท่านนายกหรือหัวหน้าคสชเลย แต่ต้องถามท่านจริง ๆ ว่าการที่ท่านพูดว่า ให้ทุกคนทำตามกติกาเนี่ย มันมีกรณีของท่านเท่านั้นน่ะที่ไม่ต้องทำตามกติกา แล้วก็สามารถเขียนกติกาว่าไอ้ อืม อืมอืมค่ะ อืม

ขณะที่ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์
การเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยระบุว่า
ที่ผ่านมาคงปฏิเสธได้ยาก

ที่ทุ่มงบประมาณให้กับประชาชน

เตรียมเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์
ให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง

ฉันคิดว่าเป็นจิตสำนึกของของแต่ละคน

เป็น แคนดิเดตนายกด้วยนะคะ

ในโครงการที่ชื่อเดียวกับพรรคการเมือง

ทั้งหมดนี้เป็นเป็นเรื่องที่ปัจเจกนะคะต้องพิจารณาเอา

กรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ
เห็นว่าการที่แก่นำพักพลังประชารัฐ

จึงไม่ใช่เรื่องผิดปกติทางการเมือง
และไม่ใช่เรื่องของการสืบทอดอำนาจ
เพราะผู้ที่จะตัดสินให้พักไหนชนะการเลือกตั้ง
ไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้หรือพลเอกประยุทธ์
แต่ฉันทามติอยู่ที่คนไทยทุกคน

ผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย
ยืนยันว่าในวันที่เจ็ดธันวาคมนี้
ตัวแทนของพักพร้อมเข้าร่วมหารือกับรัฐบาลคอสช.
เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย

หลังการเดินคารวะแผ่นดินทั่วประเทศ
พบว่าพี่น้องประชาชนในระดับล่าง
ยังคงมีปัญหาเรื่องปากท้องที่รอการแก้ไขอย่างเร่งด่วน